ใช่ค่ะแต่ว่าพอปล่อยนี่คือช่วงปลายแล้วนะ

แต่ว่าเช้านี้ใครจะเดินทางไปไหน

ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะน้ำขังในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ

เพราะว่านอกจากจะทำให้น้ำกระจายไปโดนคนอื่นแล้ว

เอาละค่ะพูดถึงเรื่องของฝนเนี่ย
นอกจากจะเกิดผลกระทบต่อเรื่องของการจราจรอุบัติเหตุแล้วนะคะ

ไม่แมวบ้านผมเป็นเขา คงรู้สึกไม่สบายตัวอ๋อ

มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย

เป็นพื้นที่ที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ

ออกให้การรักษาฟรีด้วยค่ะ

นายศรีผ่องนางกี่ภูเก้าล้วน
บนถนนวัชระตำบลกระบี่ใหญ่นะคะ

เข้ารับการบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

และทำหมันถาวรจากสัตวแพทย์หญิง

เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย

นำนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ปีที่สี่
แล้วก็ปีที่ห้ากว่าสี่สิบคนค่ะ
หน่วยเคลื่อนที่ให้บริการฟรีนะคะ

ออกหน่วยครั้งนี้ก็เพื่อให้การรักษาด้านต่างๆฟรีแก่สุนัขแล้วก็แมวในพื้นที่
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นนี้พบว่า
สุนัขแล้วก็แมวส่วนใหญ่เป็นโรคผิวหนังกันนะคะ

ไม่ใช่ เขาทายาเบื้องต้นมาแล้วนะคะ เอาเหรอ

ผมทำจานดาวเทียมให้เขา
ทำไงรู้ไหมคือหมายถึงว่าให้เขาได้ดูทีวี

เอาแผ่นพลาสติกตัดกลมมาสวมคอเขา

แล้วก็ต้องไปอาบน้ำต้องไปหาหมออะไรอย่างนี้นะครับ